ที่ชนบุรีเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีนะครับชื่อนายโน่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
ก่อคดีก็คือข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ด้วยการไปหลอกลวงเขานะฮะตอนที่ เขา มาซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับ
ว่า มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับที่เขานำจักรยานยนต์มาซ่อมที่ร้านแห่งนี้นะครับ
อยู่ที่หนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วนายโน่ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์วัยยี่สิบสี่ปีเนี่ย
ก็หลอกเด็กบอกว่าไปนั่งรอในห้องสิน้องเพราะว่ามีพัดลม
น้องเขาก็เข้าไปนั่งนะพอเข้าไปนั่งปุ๊บไอ้นี่ตามไปเลยครับ
แล้วก็ไปลงมือข่มขืนเขานะ ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าก็กระทำการจริงนะครับ
แล้วตอนที่เริ่มข่มขืนไปแล้วเนี่ยเด็กเขาก็ ใช้ไหวพลิบในการเอาตัวรอดนะ
บอกว่าเนี่ยหนูตั้งท้องอยู่ มันก็เลยปล่อยมา
ผมบอกให้น้องเขาไปนั่งรอในห้องเพราะว่าในห้องมีพัดลมครับ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
ท้องที่สพนปลือตรวจปัสสาวะนี่มีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะครับ